เรื่องดีดีเด็ดเด็ด
รู้แล้วเก็บไว้คนเดียวได้ไง
ของแบบนี้มันต้องรู้แล้วบอก
รู้แล้วบอกต่อ
รู้แล้วบอกต่ออยู่กันที่จังหวัดสุโขทัย
พร้อมพาทุกท่านไปรู้จักกับทอง
แต่ไม่ใช่ทองรูปภัณฑ์ทั่วไปนะครับ
แต่เป็นทองโบราณสุโขทัย
ก่อนจะไปเปิดคลังทองโบราณสุโขทัย
ต้องผ่านด่านคนนี้ไปก่อนครับ

โดยคุณตาเนี่ยได้รับวิชาช่างทอง

ส่วนของพื้นที่อำเภอศรีสัชนาลัยนะครับ
เป็นแหล่งที่มีมรดกทางวัฒนธรรม
มรดกทางศิลปะวัตถุและโบราณสถานต่างๆนะฮะ

เราแยกตลาดจากทองตามท้องตลาด
ซึ่งเขาใช้มาตรฐานทอง เก้าสิบหก
ส่วนเราเนี่ยแยกตลาดมาเป็นทอง เก้าสิบเก้า
โดยสีทองน่าจะมีความสุกสว่างกว่า
นี่แหละครับที่เรียกว่าทองเนื้อแท้

มูลค่าหนึ่งล้านสามแสนบาท
ได้ทองแล้วก็นำไปตัดหลอม
จากนั้นก็เทลงบนพิมพ์ราง

ทำให้ทองเป็นเส้นขนาดต่าง
งานที่ช่างเขาทำไปนะฮะ
แล้วเอากลับมาทำใหม่เนี่ยอาจจะเหมือนกัน
แต่เมื่อมาเทียบกันแล้วเนี่ยจะไม่เหมือนกัน
เพราะว่าในเรื่องของน้ำหนักมือ
หรือเรื่องอารมณ์ต่างๆในการประดับลวดลายในชิ้นงานเนี่ย

ตัวนี้ก็เป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของทองสุโขทัยนะ
ขึ้นชื่อว่าทองโบราณสุโขทัยแล้ว
ความพิเศษคือการถักทองนั่นเองล่ะครับ
โดยจะเริ่มจากการขมวดเส้นลวดทอง
แล้วเริ่มถักเส้นทองขึ้นเป็นสร้อยครับ
และน้ำยาใสที่เห็นอยู่นี้
ไม่ใช่น้ำเปล่านะครับแต่เป็นน้ำประสานทองนั่นเอง
ทำหน้าที่เชื่อมข้อต่อลวดลายของทองให้ติดกันได้สนิท
เสร็จแล้วจึงใช้ไฟปัดกรีเพื่อเชื่อมทองให้ติดแน่นคงทนนั่นเองล่ะครับ
สิ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือการลงยาสีนั่นเองล่ะครับ
แหมที่เห็นเนี่ยไม่ใช่สีน้ำสำหรับวาดภาพระบายสีนะครับ
แต่เป็นหินสีวิทยาศาสตร์ที่นำมาลงยานนั่นเองล่ะ
การลงยาคือการแต้มสีลงบนเครื่องประดับเพื่อให้ลวดลายมีความเด่นชัดขึ้น
นี่คือทองโบราณสุโขทัยหนึ่งเดียว

ชุดนี้ชื่อว่าลายพิกุลฝอยราคาหกแสนสามหมื่นบาท
นอกจากนี้ยังมีให้เลือกชม
ไม่ว่าจะเป็นชุดลายมะเฟืองทอง

เหมาหมดยกร้านได้ไหมล่ะครับเนี่ย
ขอเคลียร์กับเงินในกระเป๋าก่อนนะครับ
บ้านทองสมสมัยต้นตำรับทองโบราณสุโขทัย
ที่ได้เผยแพร่งานหัตตสินที่มีเอกลักษณ์อันลำค่าสู่สายตาชาวโลก
และยังก่อกำเนิดจุดรวมพลคนช่างศิลป์อีกด้วย
รู้แล้วบอกต่อทองโบราณสุโขทัยหนึ่งเดียวในโลก
ทองโบราณลายสุโขทัยบ้านทองสมสมัยรู้แล้วบอกต่อครับ รู้แล้วบอกต่อ เคย เคยเคยได้ยินอ๋ อ
นานแล้วว่าที่สุโขทัยเนี่ยนะบอกเลยนะว่ามี
ช่างที่เขาทำทองเนี่ยนะครับที่ฝีมือดีเนี่ยอยู่ที่นั่นเยอะ ใช่แล้วเป็นงานหัตถศิลป์ที่ละเอียด
แล้วก็ปลานีตมากเลยนะคะใครอยากจะชมความสวยงามของทองแบบโบราณแบบนี้ก็ไปกัน
ได้ที่จังหวัดสุโขทัยนะคะถ้าไปแล้วอย่าลืมนะคะซื้อกลับมาฝากเราด้วยก็ดี ได้ให้ทอง อะเดี๋ยวผมให้เลย ทองม้วน ไม่ก็ทองหยอด ทองเปลวไหม เอาไปแปะ เอาสาม ปี๊บ เออ ได้ที่วัดบ่อย สามแผ่นสี่แผ่นห้าแผ่นแล้วแต่ เอา
คุณผู้ชมก็สนุกสนานกันแบบนี้แล้วก็ช่วงแบบนี้มันเป็นช่วงที่ให้ความรู้จริงครับ
รู้แล้วบอกต่อ ถูกต้องค่ะ